คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายคะจะเอาของเล่นอะไรให้ลูกเล่น
ดูหน่อยนะคะว่ามันจะเกิดอันตรายกับลูกได้หรือเปล่า

เขาบอกเป็นลูกโป่งนกหวีดนะเป็นของเล่นที่เวลาเป่าออกไปลูกโป่งมันจะพองขึ้น
ปี๊ดปี๊ดเหมือนมันเสียงลูกโป่ง คือบาง คนฟังอาจจะขำนะแต่มั่นใจเลยว่าคุณแม่คุณพ่อและตัวน้องเองขำไม่ออกอะ ใช่เหมือนตอนที่เราปล่อยลม คลิปนี้ก็เลยถ่ายไว้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายไว้ให้เป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วก็ต้องบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด
จะได้เอาไปบรรยายให้คุณหมอฟังได้เนี่ยนะคะ
นี่น้องอายุสี่ขวบเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
ไปเล่นเจ้าลูกโป่งลูกโป่งเป็นนกหวีดเป่าลม
มันจะเป็นนกหวีดเป่าลมแล้วก็พาให้ลมเข้าไปในลูกโป่งเนี่ยนะคะ
และคลิปนี้ค่ะคุณหมอก็เอามาโพสต์ถือว่าเป็นการเตือนภัย

คุณหมอบอกว่าของเล่นเดี๋ยวนี้มันแปลกเนอะแล้วก็อันตรายด้วย
กหวีดเป่าลมเป่าไปเป่ามาน้องสำลักลงหลอดลม
คุณหมอรักษาด้วยการให้ดมยาแล้วก็ใช้เครื่องมือคีบออกมา
คือต้องบอกว่าในความโชคร้ายคือพอมันเป็นไอ้ลิ้นลิ้นเป่าลมมันมีรูอยู่ตรงกลาง
มันไม่ได้เป็นลักษณะทึบ ถ้าเป็นของทึบน้องหายใจไม่ออกเลยนะอันเนี้ย
ไม่อยากนึกภาพเลยนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่านี่แหละค่ะ
การที่จะเลือกของเล่นอะไรให้ลูกนะคะก็ดูแล้วก็คาดการณ์ถึงความอันตรายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วกันนะคะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฉพาะหน้าขึ้นมาว่าลูกหลานเราไปเจอว่ามีแบบของติดคอติดหลอดลมจะทำยังไง
อันนี้ให้ดูก่อนอันนี้สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบนะคุณ ใช่ค่ะ
วิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าเกิดว่าของติดคออาจจะเป็นอาหารหรือจะเป็นเศษอะไรเล็กที่น้องสำลักเนี่ย
วิธีการทำแบบนี้นะคะให้คนที่จะช่วยเหลือเนี่ยนั่งบนเก้าอี้หรือไม่ก็นั่งคุกเข่าแล้วจับเด็กนอนคว่ำหน้าบนขาตัวเอง
ให้ศีรษะต่ำกว่าลำตัวหลังจากนั้นเนี่ยใช้สันมือตบกลึ่งกลางสะบักด้านหลังของเด็กห้าครั้ง
ตบแรงหน่อยนะใช้สันมือนะหลังจากนั้นพลิกตัวเด็กให้หงายขึ้นเอามือประคองท้ายทอยให้ดี
แล้วใช้สองนิ้วกดตรงลิ้นปี่ตรงหน้าอกของน้องห้าครั้งแรงเหมือนกัน
ทำแบบนี้สลับไปสลับมาจนกว่าน้องจะสำลักหรือว่าไอไอสิ่งที่ติดคอออกมา
แต่ก่อนที่จะทำสิ่งเหล่านี้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะและระหว่างรออะ
ทำไปด้วย และมีอีกหนึ่งข้อห้ามนะคะห้ามทำเด็ดขาดเลยก็คือปกติคุณพ่อคุณแม่คิดว่า
มันอยู่ในคอจะล้วงออกมาล้วงออกมาให้ได้ ทำไม่ได้นะคะเพราะถ้า ไม่ได้
คุณพ่อคุณแม่ยิ่งเอามือล้วงเข้าไปหรือเอาอะไรเป็นแข็งล้วงเข้าไป
ยิ่งจะทำให้วัตถุนั้นมันลงลึกลึกแล้วก็ลึกลงไปอีก
ทีนี้คุณหมอทำงานยากขึ้นเยอะเลย ใช่ค่ะเอาระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ